ผมขออนุญาตท่านประธานนี่นะครับ จะกล่าวถ้อยคำประท้วงนิดครับท่าน
ครับท่าน ตามระเบียบข้อบังคับข้อที่ห้าที่เก้านะครับ
ครับ คือการอภิปรายในวาระนี้นะครับ มันเป็นการอภิปรายวาระว่า
จะตัดอะไรตัดที่ไหนตัดตรงไหนเหตุผลอะไร นะครับ
ไม่ใช่อภิปรายไปเหมือนระเบียบวาระที่หนึ่งอย่างเงี้ย เหมือนไม่ไว้วางใจ
และถ้าท่านประธานปล่อยให้การอภิปรายเป็นในลักษณะนี้ พวกผมซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
ก็นั่งทนฟังกันจนเมื่อยก็ไม่เสร็จสิ้นนะครับ ในการพิจารณางบประมาณ
การขับเคลื่อนในการอภิปรายเพื่อที่จะ เกี่ยวกับเรื่องงบประมาณเนี่ย
มันควรจะขับเคลื่อนด้วยหลักการนะครับมันต้องอยู่ในเนื้อหาสาระ
อยู่ในระเบียบวาระนะครับท่านประธานนั้นผมขอให้ท่านประธานได้กรุณาพิจารณา
ในการอภิปรายของ สมาชิกผู้แทนราษฎรของเรานะครับ
เพราะว่าผมก็นั่งฟังมานานจนเมื่อยแล้วเมื่อยอีกนะครับท่านครับ
ต้องเห็นใจสมาชิกด้วยนะครับท่านครับ
ท่านต้องช่วยกันพิจารณาและควบคุมการ อภิปรายนะครับ
เพราะระเบียบวาระที่อภิปรายนี่ไม่ใช่อยู่ในระเบียบวาระนี้เลยนะครับ
ต้องอย่างท่านอาจารย์พิสิทธิ์เนี่ย ตัดที่ไหนตัดเมื่อไหร่ตัดอย่างไรเพราะอะไร
สามนาทีครับ วาระนี้ครับกราบขอบคุณครับท่านขออนุญาตท่าน ประธานครับ
ที่เคารพครับผู้ประท้วงผู้ผู้ประท้วงประท้วงข้อบังคับข้อ
ข้อที่เท่าไหร่ครับ วันนี้พวกผมก็ ช่วย เต็มที่ นะครับ ผมก็ บอกแล้ว นะครับว่าท่านต้องควบ
พวกท่านก็องค์ประชุมไม่ ครบผมก็ช่วยอยู่นะครับคุมการ ประชุมในข้อ ที่เก้า นะครับ
คือเราไม่นับองค์ครับช่วยกันครับให้มัน
ครับท่านพิเชษครับ ท่านพิเชษ

ก็ก็ก็เป็นที่ทราบกันนะครับวาระสองเรา
เป็นเรื่องของการพิจารณาสิ่งที่เราแก้ไข
ก็คือทางงบประมาณคือที่เราตัดนั่นแหละครับ
เพราะฉะนั้นก็เอาตรงประเด็นส่วนจะเลยพาดพิงไป
ถึงนายกบ้างอะไรบ้างก็ขอให้มันอยู่ในเรื่องของ
ที่เราตัดงบประมาณ ส่วนจะไล่กันจริงๆเดี๋ยว
อภิปรายไม่วางใจก็สิ้นเดือนนี้เราก็เริ่มกันแล้วครับ
ประธานครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมอุบลศักดิ์บัวรุ่งงามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดบุรีพรรคเพื่อไทย ต้องขอบขอบพระคุณเพื่อนมวลสมาชิก ที่กรุณาประท้วง
ผมว่าผมก็เป็นผู้แทนมาหลายสมัย ผมทราบดีครับว่าวันนี้วาระสอง
ในขณะเดียวกันผมจะตัดทั้งระบบคือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะ มีท่านนิโรธยืนประท้วงอะไรครับ
ประท้วงอะไรผมครับ เพื่อนสมาชิกคน นครสวรรค์ผมขออนุญาตท่านประท้วง ประท้วงท่านประธานตาม ข้อเก้า นะครับ
เดี๋ยวท่านท่านอุบลศักดิ์เดี๋ยวกันนะฮะ ท่านนิโรธครับ ประท้วงท่านประธานครับ
ตามข้อบังคับผมก็ขอบคุณท่านนะครับท่านประธาน เดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนท่านอุบลศักดิ์
เอ่อท่านนิโรธประท้วงข้อบังคับข้อไหนครับมีอะไรที่ประท้วงประธานครับ
ประท้วงข้อเก้านะครับท่านประธานให้ควบคุมระเบียบการการประชุมให้อยู่ในระเบียบวาระ
ที่กำลังหารือกันนะครับ การอภิปรายเนี่ย ขับเคลื่อนเรื่องงบประมาณในวาระสองเนี่ยนะครับ
มันต้องอภิปรายอย่างที่กับผมได้เรียนให้ท่านประธานได้ทราบ นะครับ
เนื้อหาสาระคือตัดที่ไหนตัดตรงไหนตัดอย่างไรตัดเพื่ออะไร ครับเข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วท่านนิโรธนั่งลงครับ
คือตรงนั้นก็ไม่ผิดหรอกครับ เขาก็ยังอยู่ในระเบียบวาระเรื่องการพิจารณาวาระที่สอง

ถามว่าผิดข้อบังคับหรือไม่

ต่อต่อต่อผมวินิจฉัยแล้วครับเชิญครับพอแล้วครับ
มีผล ก็เท่ากับไม่ได้ผิดครับ

ท่านอุปสรรค เชิญต่อเชิญต่อ
พอแล้วครับเรื่องเรื่องประท้วงเสร็จแล้วครับ
ไม่ดังหรอกครับเพราะผมกดไม่ให้พูดครับ
ถ้าจะอภิปรายต่อเชิญต่อครับ
ไม่ต้องไปทำไมแล้วครับอยู่ที่ผมกดอยู่ที่ไม่ให้พูดครับ
เชิญต่อเชิญอภิปรายที่ท่านต้องการตัดนะครับ

ท่านประธานครับขอบคุณท่านประธานครับ
ผมจะขอบคุณท่านสสนครสวรรค์ที่กรุณา
ให้ข้อสังเกตหรือการท้วงติงหรือการประท้วง

การใดๆก็ตามมวลสมาชิกผมจำ
ผมทราบดีว่ามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นั้นเนี่ย
ผู้แทนรัศดรไม่สามารถจะเสนอ
ให้เกิดประโยชน์กับตนเองและบริวารในพื้นที่ผม
วันนี้ผมไม่เคยพูดถึงพื้นที่จังหวัดลพบุรีเลยครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องทำความเข้าใจให้ตรงกัน
ผมพอมีความรู้ข้อบังคับพอสมควร

ครับครับครับ เพราะฉะนั้นที่ผมโยงนิดนึงเพื่อเห็นว่า
ผู้ใช้แรงงานขณะนี้เนี่ย
ไม่น้อยกว่าสิบล้านคน ที่ตกงาน
วิธีการเนี่ยที่ผมเอางบประมาณไปแจกเนี่ย
แทนที่ท่านประธานครับ
เมื่อเราพักงานเราหยุดปฏิบัติหน้าที่
แทนจะเอาเงินเนี่ยให้เขาอยู่กับที่แล้วจ่ายค่าใช้จ่ายเขาไป
ตรงนี้ที่ผมบอกว่างบประมาณตรงนี้ก็จะทำให้
โรคที่ออกระบาดไปทั่วประเทศนั้นไม่เกิดขึ้น
ดังนั้นที่ผมแปด ปรับลดไม่ใช่ตัดนะครับปรับลดครับ
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นั้นก็ให้เห็นว่า เงินจำนวนดังกล่าวนั้นเนี่ย
สามารถไปบริหารจัดการให้พี่น้องเกษตรกรสิบล้านครัวเรือน ที่ตกงาน
และครอบครัวอย่างน้อยครอบครัวละสามคน ก็สามสิบล้านคน
ให้มีชีวิตอยู่ได้ ที่ผมกราบอย่างนี้ก็เพื่อที่จะให้
เห็นว่าคนสามสิบล้านคนนั้นไม่ถูกทอดทิ้ง
คนนครสวรรค์ก็ตกงานเหมือนกันครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
ผมเข้าใจเพื่อนผมดีอะแกเหงา สุดท้าย ผมจะไม่อภิปรายแล้วครับ
ขอเสนอนับองค์ประชุมเลยครับ ขอผู้รับรองครับ
ไม่ต้องนับกันแล้วมั้งครับไม่เป็นไรแล้วครับ
ท่านท่านประธานที่เคารพครับ
ผมว่าท่านประธานช่วยไกล่เกลี่ยดีกว่านะครับ
วันนี้เนี่ยมันก็มาด้วยดีครับท่านครับสามวันแล้วครับ
มาได้ดีครับ วันนี้เนี่ยผมว่าฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลน่ารักทั้งสองฝ่ายแหละครับ
ช่วยกันทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง ให้ประเทศไทยมีงบประมาณแผ่นดินประจำปีนะครับ
ก็ฝากท่านช่วยประสะช่วยไกลเกลี่ยนิดนะครับท่านประธาน

เพราะฉะนั้นวันนี้พยายามให้พูดถึงหกทุ่ม
วันพรุ่งนี้คือวันเสาร์

งบประมาณรายจ่ายประจำปีมันเป็นความสำคัญของพี่น้องประชาชน

คุณจะมีธุรกิจยังไงผมไม่ทราบ

ให้ประชุมวันเสาร์อาทิตย์เลยดีไหมครับท่านประธาน

คุณอาสาสมัครอยากไปเป็นผู้แทนแต่ไม่ทำหน้าที่ท่านประธานที่เคารพ
เราทำกันอยู่ครับเรากำลังประชุมอยู่

ยังไม่มีผู้รับรองแล้วครับยังไม่เป็นยตินั่งนั่งครับ

คือรับรองครบแล้วครับ

เราประชุมกันมาดีแล้ว

ท่านประธานครับผมเป็นคนน่ารักกับท่านประธานอยู่แล้ว
ผมไม่เคยขัดข้องไม่เคยขวางการประชุม
ให้ความร่วมมือมาประชุมก่อนคนอื่นพอสมควร

การจะพูดผิดบ้างไม่ผิดบ้างเกินบ้างขาดบ้าง
ผมถามว่าเราแสดงความเห็นด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ไม่มีแอบแฝงครับท่านประธานครับ
ผมก็ว่าผมก็อยู่สภานี้มาก็นานแล้วครับ

ท่านประธานครับผมณัฐวุฒิ บัวประทุมก้าวไกลครับ
ขออนุญาตท่านประธานพักการประชุมสิบนาทีได้ไหมครับ

เดี๋ยวมันคาไอ้ไอ้นั่นอยู่คา ยติอยู่ด้วยกัน

เพราะเพื่อนสมาชิกใช้สิทธิ์ตามข้อบังคับการประชุม

จุลพันธ์อมรวิวัฒน์เพื่อไทยเชียงใหม่ครับ

พวกเราประชุมกันเนี่ยฝ่ายค้านเราเห็นความสำคัญของพรบงบประมาณนะครับ
เพราะว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยรอที่จะใช้เงินงบประมาณนี้

เราพยายามผลักดันให้มันจบโดยเร็วนะครับ
แต่ว่าเนื้อหาและตัวเงินเนี่ยมันเยอะมาก
ก็แน่นอนมีการพิจารณาใช้เวลายาวนานหน่อยนะครับ
ขอโทษเพื่อนฝ่ายรัฐบาลนะครับบางครั้งอาจจะ ยาวนานไปหน่อยนะครับ
แต่วันจันทร์เนี่ยไม่เกินครับยังไงวันจันทร์จบแน่นอนนะครับ
พวกเราก็อดทนทำงานเพื่อประชาชนมาโดยตลอดนะครับ

ขอเวลาเดี๋ยวผมไปคุยกับฝ่ายรัฐบาล
แล้วก็คุยกับเพื่อนสมาชิกที่ เสนอนับองค์ประชุมนะครับ

วันนี้เรา ก็ขอความกรุณาท่านประธานพักสักครู่ครับ
ครับครับก็ก็คุยกันดีดีครับ
เราประชุมกันมาหลายวันแล้วเราก็ทุ่มเทกันมาทั้งสองฝ่าย
ครับพักประชุมสักสิบห้านาทีนะครับ

ในปีหน้า ดังครั้งนี้พวกเราต้องมีส่วนร่วม ในการพิจารณานะครับ
โดยที่กฎหมายนี้ ถ้าผู้แปรยติ แปรยติ
ประธานไม่มีสิทธิ์ไปห้ามครับต้องอนุญาตให้ทุกคนได้อภิปราย
ก็เลยเสียเวลาไป ไม่ใช่เสียเวลาอะไรครับก็เลยต้องใช้เวลา
ในสมัยก่อนเราจะ อภิปรายจนถึงเที่ยงคืนกว่านะครับ
แต่ว่าสองวันที่ผ่านมานั้นเราเลิกประมาณทุ่มเศษและสองทุ่มเศษ
เวลาที่เรา เสียไปเมื่อเทียบกับปีก่อน ประมาณสิบชั่วโมง
เพราะนั้นก็ไม่แปลกอะไรที่วันนี้ เรายังมาได้เพียงแค่มาตรานี้นะครับ
เพราะถ้าเรามีเวลาเหมือนเงียบปีก่อน หมายความว่าเราอภิปรายจนถึงเที่ยงคืนเศษ
เราก็มีเวลาสองวันเนี่ย สิบชั่วโมงเพิ่ม
ดังนั้นวันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาสมาชิกอย่าไปเป็นกังวลนะครับ
ให้สิทธิ์เพียงแต่ว่าถ้าเห็นว่าเวลาอภิปราย ท่านจุลพันธ์เสนอไว้ว่า
ถ้าใครที่อภิปรายไม่เป็นการแปรยติให้ประธานท้วงได้
ข้อแนะนำนะครับ ผมแนะนำทุกครั้งและก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงประท้วง
เพราะไม่อยากให้ท่านเสียอารมณ์ในเวลาอภิปราย
แต่ว่าต้องไม่ลืมว่าถ้าเราอภิปรายนอกวาระ
เช่นเป็นวาระที่หนึ่ง มันก็จะกินเวลามาก
เพราะฉะนั้นการแปรยตินั้นก็ต้องเข้าใจและผมเห็นใจครับ
แต่ว่าอยากจะถือโอกาสเรียนว่าแม้ สมาชิกหลังท่านเป็นสมาชิกใหม่
แต่ว่าผมฟังทุกคนนะครับ แล้วชื่นชม
สมาชิกใหม่หลายท่านอภิปรายอยู่ในประเด็น และเป็นการแปรยติจริงๆ
แต่ว่าขณะเดียวกันพวกเราที่เป็นรุ่นเก่ารุ่นพวกผมเนี่ย
บางทีก็อาจจะเป็นความรู้มาก ต้องเรียนว่าทุกเรื่องนี้เป็นประโยชน์ครับ
แต่ประโยชน์ที่ว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของวาระ
เมื่อวาระที่หนึ่งเราพูดได้ทุกเรื่อง
พอวาระที่สองเนี่ยข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดก็บังคับไปเลยครับ

ก็เลยเรียนให้พวกเราได้รับทราบว่าอันนี้เป็นแนวปฏิบัติ
ขอเรียนว่าเราพยายามจะไปให้ได้มากคืนนี้นะครับ
ถ้าคืนนี้ไม่เสร็จ ต่อพรุ่งนี้ครับ
ถ้าพรุ่งนี้ไม่เสร็จต่อมารืนนี้ครับ
ไม่สามารถที่จะเลี่ยงไปวันอื่นได้
เพราะต้องทำกฎหมายนี้ให้เสร็จประชาชนจะตำหนิเรา
ถ้าเราไปทำว่างเว้นแล้วก็ยืดญาติไปเนี่ยประชาชนจะทำนี้
แต่ว่าถ้าเราทำงานเต็มที่ใช้เวลามากขึ้นกว่าเดิม
แทนที่เป็นสามวันเป็นสี่วันห้าวัน
อันนี้ใครตำหนิเราไม่ได้เพราะเราทำงาน
เพราะฉะนั้นก็ขอเรียนไว้ล่วงหน้าได้หารือกับท่านรองประธาน
ทั้งสองท่านแล้วครับว่าขอตัดสินใจว่าในการประชุมนั้น
ถ้าคืนนี้ไม่จบนะครับเราจะตอบพรุ่งนี้
เช้าก็นัดประชุมไว้เลยถ้าสมมุติไม่จบ
ถ้าพรุ่งนี้ไม่จบเราก็ไปวันอาทิตย์มรืนนี้
ก็ทำให้สุดไปทีเดียวเลย
ขอเรียนท่านสมาชิกได้โปรดได้รับทราบด้วย
เพื่อเราจะดำเนินการต่อไปนะครับ ผมขอ ท่าน
ท่านมวลศักดิ์ เชิญนะครับท่านครับ ยังอยู่ครับผม

กลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กระผมจิรายุห่วงทรัพย์
สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรในฐานะฝ่ายค้านนะครับ

คือวันนี้เนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นก็เพราะว่า

วาระสองเนี่ยทุกคนเข้าใจครับแต่มนุษย์ท่านประธานครับ
การอภิปรายมันคือปลายเปิด บางทีมันเลี้ยวซ้ายนิดนิดหน่อยหน่อย
มันก็กลับเข้าถนนเหมือนเดิม ถ้าท่านทนฟังอย่างมีใจเป็นธรรม
นี่คือหน้าที่ของพวกท่านนะครับพวกผมนั่งกันอยู่เนี่ย
ก็ทำเพื่อรัฐบาลเพื่อเงินภาษีของประชาชน
ที่จะได้ใช้จ่ายไป จริงๆแล้วท่านประธานครับ
อยากให้ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเตือนสติตัวเองว่า
วันนี้ท่านทำหน้าที่ของพวกท่านประมาณสองร้อยเจ็ดสิบเสียง
ท่านต้องยืนที่สองร้อยเจ็ดสิบเสียงก่อน พวกผมเนี่ยสองร้อยสามสิบ
ยังแสดงตนเป็นองค์ประชุมให้พวกท่านตลอด
เพราะฉะนั้นอะไรที่ทำร้ายน้ำใจด้วยการพูดการประท้วงเนี่ย

พวกผมพร้อมที่จะอภิปรายต่อเต็มที่ท่านประธานผมดูนะครับ
เกินมาสี่สิบเอ็ดวินาทีบางคนบางคนจบที่สี่นาที
บางคนจบที่ห้านาทีหักลบกลบหนี้แล้วก็อยู่ประมาณเจ็ดนาที
เพียงแต่เราประชุมกันในภาวะไม่ปกติ
สมัยก่อนเราเลิกตีหนึ่งตีสองทุกวันแต่ตอนนี้มันทุ่มครึ่ง
เวลาสามวันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วท่านประธานครับ
เพราะฉะนั้นก็ขอให้ฝ่ายรัฐบาลช่วยใจร่มสักนิดหนึ่งนะครับ
ขอขอบพระคุณครับ ครับขอบคุณครับ
ก็ ไม่เป็นไรนะครับที่ผมเรียนไว้ว่า
ผมจะอรุมอร่วยในกรณีที่พวกเราอภิปรายไม่อยู่ในวาระของการแปรยติ
ก็เข้าใจเพราะเรียนตรงนะครับ ทุกเรื่องก็น่าสนใจ
เป็นแต่ว่าเป็นข้อที่จริงในเรื่องที่เป็นวาระที่หนึ่ง
ข้อเรียนพวกเราพยายามนะครับพยายามเพราะมันเป็นความสามารถเฉพาะตัวอย่างหนึ่ง
แล้วมันเป็นมาตรฐานของพวกเรามาตรฐานของสภานี้อยู่ที่มาตรฐานของเราครับ
เพราะว่าไม่แน่วันข้างหน้าฝ่ายค้านเป็นรัฐบาล รัฐบาลไปเป็นฝ่ายค้าน
อันนี้ไม่มีอะไรแน่นอนแล้วครับเพราะฉะนั้นเราทำอย่างไรไว้ขณะนี้
วันหน้ามันก็จะเป็นผลผูกพันต่อไปครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่อยากให้พวกเราได้ตระหนักร่วมกัน
และทำงานร่วมกันให้จบเพื่อพี่น้องประชาชนของเราที่รอคอยนะครับ
กับ การเสนอนับองค์ประชุมท่าน ท่านบุญศักดิ์ยังติดใจไหมครับท่านครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมอุบลศักดิ์บัวหรูงาม ครับผม
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรี
พรรคเพื่อไทย ผมเพิ่งอภิปรายได้เพียงไม่กี่ประโยคนะครับ
ยังไม่ผิด วาระสองเลย ผมเข้าใจดีครับท่านประธานครับวาระหนึ่ง
ผมเคารพท่านประธานนะครับ เพราะท่านประธานเป็นคนตรงไปตรงมา
ผมเคารพท่านประธานมานานแล้วด้วย และท่านก็เมตตาผมมาโดยตลอด
อย่างไรก็ตามครับวันนี้เนี่ย ฝ่ายค้าน
ทำหน้าที่รู้อยู่กับใจว่า ฝ่ายรัฐบาลอยู่ไม่ครบ
ดูได้เลยไม่เกินสองร้อยคน ไม่รวมบัตรกองอีก
ดังนั้นฝ่ายค้านก็พยายามครับท่านประธานครับต้องเห็นใจฝ่ายค้าน
ทำหน้าที่ แทนพี่น้องประชาชนที่เราอาสาสมัคร
ว่าจะมาเป็นผู้แทนรัศดร
เงิน สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทนั้นเนี่ย
ท่านประธานให้คนละเจ็ดนาที
ผมก็ไม่เคยเกินเลยครับอาจจะนิดหน่อย
และพูดอยู่ในกรอบตลอดทุกครั้งครับท่านประธานก็ทราบ
และผมเป็นคนไม่ดื้อรั้น อายุปูนนี้แล้วครับ
ในขณะเดียวกันนั้นผมเป็นคนตรงไปตรงมาครับท่านประธาน
ไม่อีแอบครับ ผมไม่เคยอีแอบกับใครครับ
เสาร์อาทิตย์ ก็ประชุมต่อให้จบ
เมื่อไหร่เสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นประชาชนจะได้ตังค์ใช้
พี่น้องประชาชนทั้งประเทศเขารอคอยอยู่
ก็อาสาสมัครประชาชนมาเป็นผู้แทน
แต่ไม่ทำเป็นหน้าที่ผู้แทนก็ลาออกไปสิครับ
ผมไม่เคยพูดแบบนี้นะครับท่านประธานก็รู้อยู่
ผมเป็นคนนิ่มนะ เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนพอสมควร
แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ย ผมศักดิ์ศรีความเป็นผู้แทนลพบุรีเนี่ย
ก็ไม่ปกติหรอกครับ แล้วผ่านมานี่ไม่ได้ซื้อเสียงด้วยครับ
ดังนั้นเนี่ยผมต้องทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีและผู้แทนของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ
ที่ตั้งความหวังมาให้ผมมาทำหน้าที่ครับท่านประธานครับ
ผมพร้อมครับที่จะทำหน้าที่วันเสาร์วันอาทิตย์และวันจันทร์ต่อ

เพราะพี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์สูงสุด
ถ้าเรามาคิดเล่นแบบนี้ผมไม่เห็นด้วย
ท่านประธานให้ผมตัดใจครับ ครับ

ผมให้ มอบภาระหน้าที่นี้ให้ประธานเป็นผู้ตัดสินใจครับ

ครับท่านประธาน ถ้าท่านหัวหน้าพรรคผมท่านสมาชิกพรรคเพื่อไทย
บอกว่าจะ ทำงาน ต่อไป เพื่อ พี่น้องประชาชน เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ นึง
ผมตามคำสั่งของท่านประธานครับ
ผมยินดีที่จะดำเนินการ อภิปรายต่อไปครับ
ครับขอบพระคุณนะครับขอพวกเราได้ ร่วมกันพิจารณาต่อไป
เพื่อให้แต่ละมาตราได้ผ่านไปโดยให้เหลือน้อย
เผื่อว่าวันเสาร์ต้องพินาจะได้ไม่ ไม่ถึงค่ำคืนนะครับ
เผื่อเป็นไปได้ขอเชิญอุบลรัฐต่อครับขอเชิญต่อ